คุณผู้ชมไปดูคุณลุงคนนี้เมานะแล้วก็ปริมาณแอลกอฮอลนี่สองร้อยแปดสิบห้า
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ถึงชนเละเทะแบบนี้ โอ้โห
ชนตั้งแต่หน้าวิทยาลัยคุณผู้ชมดูนะ
นู่นรถเก๋งมาแล้วมาแล้วนะครับนักเรียนเขาก็ข้ามถนน
ข้ามทางม้าลายกันชนกวาดมา ชนกวาดมาชนกวาดมาเนี่ย

มอเตอร์ไซค์ไถมาเลยไถมา

ท้ายรถเก๋ง ตำรวจจราจรวิ่งไปขอยืม

เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บสี่คนด้วยกัน

ผู้หญิงคนขายลอตเตอรี่เจ้าของรถจักรยานยนต์

แล้วก็นักเรียนหญิงที่มาสมัครเรียนต่อ
ส่วนรายที่สี่คือนางสาว

นะครับนักศึกษาอายุสิบเก้าปี
เป็นนักศึกษาปวส

วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีคนนี้อาการสาหัสเลือดข้างในสมองนะครับก็ผ่าตัดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอยู่ระหว่างการพักฟื้นอาการโดยรวมก็นะครับรู้สึกตัวตอบสนองได้

นางนวรัฐงบสูงเนิน

นะครับเปิดเผยบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ

แต่เธอเนี่ยอยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
นะครับอาจจะตัดอนาคตของเด็กคนหนึ่ง

ต้นเขาก็แจ้งว่าจะเยียวยาแล้วก็ดู
ผู้บาดเจ็บทุกคนค่ะ เขาได้บอกไหมว่าคุณลุงไปไหนมายังไง อ๋อไม่

ทางคุณแม่ติดใจอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็มีเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ
เพราะว่าเด็กเดินเท้า

เพราะเด็กทุกคนมีอนาคต

วันหนึ่งคุณอาจจะชนลูกของใคร
คนเด็กคนนั้นพ่อแม่รออยู่ที่บ้าน

ณวันนี้ลูกดิฉันโดนรถชน

ตอนนี้เอาป้ายจำกัดความเร็วไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาตั้งไว้แล้วนะ

เพื่อให้ผู้ใช้รถเนี่ยเพิ่มความระมัดระวัง
นะครับคือด้านหน้าก็มีการปรับปรุงทางเท้าอยู่
ด้วยนะครับทำให้คนต้องลงมาเดินบนถนน
รวมทั้งวิทยาลัยจะกระตุ้นให้นักศึกษาตระหนักถึงเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
และขอความร่วมมือ อาสาจราจรนะครับมาอำนวยความสะดวกในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ